แต่เอาจริงมันไม่ได้มองว่าเราเป็นธาตุนะ
แต่ผมจะบอกให้ว่ามันมองว่าเราเป็นอะไร
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
มนุษย์เราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับชอบคิดอยู่บ่อยๆว่าเอ๊ะทาสแมวทาสแมวมันก็คือเรานี่แหละ
แต่เอางี้ละกันผมมีผลวิจัยมายืนยันเลยว่า
มนุษย์อย่างเราเนี่ยแมวเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นธาตุนะ
เขามองว่าเราเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่มัน
เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นเอางี้ทีมนักวิจัยนะครับ
เขาได้ทำการทดลองกับลูกแมวเจ็ดสิบตัวเลยครับ
จับพวกมันนะฮะไปอยู่ในห้องเล็กกับมนุษย์หนึ่งคนที่คอยป้อนอาหารและเล่นด้วย
ตัวหนึ่งสักสองนาทีแล้วทีนี้ทำไงต่อ
ให้มนุษย์ออกจากห้องแล้วปล่อยให้ลูกแมวอยู่เพียงลำพังในห้องนั้น
แล้วค่อยกลับมาดูแลใหม่
นักวิจัยเหล่านั้นนะครับก็จำแนกหมวดหมู่พฤติกรรมของลูกแมวออกเป็น ความรู้สึกต่าง
เช่น รู้สึกปลอดภัยสับสนเหินห่างและว้าวุ่น
แล้วก็ประเมินความรู้สึกที่แมวมีต่อมนุษย์
ผลวิจัยพบว่าลูกแมวกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงออกถึงลักษณะรู้สึกปลอดภัย
ขณะที่อยู่กับมนุษย์ที่ดูแลมัน
ทำให้เมื่อมนุษย์ออกจากห้องไป ลูกแมวเหล่านี้ก็จะมีภาวะยังไง
เครียดครับ คือพอแมวไม่เจอพวกเราแล้วเนี่ยมันเครียดนะ
มันมีความเครียดครับแต่พอเรากลับมาเจอมันแล้วเนี่ย
มันจะมีความเครียดลดน้อยลงแล้วอาการแสดงอาการของมันนะฮะ
ก็คือเจ้าแมวต่างนะฮะบอกเลยว่ามันจะมีพฤติกรรมที่น่าสนใจ
พฤติกรรมอะไร อุ้งมือของมัน เราจะรู้ได้เลยครับ
ทุกครั้งที่เราไปเจอกับเจ้าแมวเนี่ยแล้วมันจะเอามืออุ้งเท้ามาคอยลูบเราอยู่เนี่ย
มันแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมว่ามันคิดว่าเราเป็นพ่อแม่มัน
เพราะว่าในตอนที่มันเด็กมันจะเอาอุ้งมือเนี่ยไปรูปไปคำ
ไปเกาเกาตัวแม่ของมันไง นี่แหละครับคือเหตุผลว่า อืม
นักวิทยาศาสตร์เขาไปลองทำวิจัยดูแล้วแล้วเขาก็นำผลวิจัยมาอ้างอิงว่า
แมวคิดว่าเราเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ของมันแต่ก่อนอื่นนะ
ก่อนที่มันจะคิดว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่มันคุณต้องมีความรักความผูกพันกับมันซะก่อน
อย่างเช่นให้อาหารมัน คอยเล่นอยู่กับมัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเออ ค่ะ อืม
ดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแมวนี่ก็เป็นสัตว์ที่มันมีการแสดงอาการที่ค่อนข้างจะชัดเจน
ชัดเจนอย่างหนึ่งที่ว่าไม่เหมือนกับสุนัข สุนัขมันจะไม่เหมือนกับแมวนะ
คุณลองสังเกตดีนะสุนัขเวลามันเห็นเราเนี่ยอาการท่าทางเนี่ยมันจะมันจะดิ้นแบบว่าเออมันจะแบบล่าเริงมาก
กระโดดรถเต้นมันจะดีใจ แต่มันจะไม่เหมือนกับการแสดงอาการกับพวกเดียวกับมัน
ใช่ ต่างกันจริง อืม มันจะต่างกันแต่แมวเนี่ยเวลาแสดงอาการกับมนุษย์ที่มันคุ้นเคยอะ
มันจะคล้ายกับการแสดงอาการแบบเดียวกันกับพ่อแม่ของแมวมันเอง
มาคลอเคลียร์เรามาเดินเกี่ยวแข้งเกี่ยวขา
นี่ไงนี่คือความแตกต่างอย่างหนึ่งระหว่างแมวกับสุนัข
มันก็คิดว่ามันเป็นลูกคุณ ใช่
ตัว อ๋อแล้วแล้วแม่ของลูกมียัง มี
มีคนดูแลกันหมดเลย
กันไปเอาเป็นว่าใครที่คิดว่าแมวจะมองเราเป็นธาตุ

อันนี้สรุปให้ทั้งหมดจากที่คุณอ่านมา